คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชในท้องที่สภ.ทุ่งใหญ่
ผู้ชายคนหนึ่งอายุหกสิบสี่ปีก็ครึ่งคนแล้วนะไปติดสาวผ่านทางเฟซบุ๊ก
เปย์ค่ะโอนไวให้สาวสองเดือนหมดเงินไปสามแสนบาท
ก็โกรธไม่อยากจะคุยไม่อยากจะคบแล้วสุดท้ายเนี่ย
โดนหลอกทางเฟซบุ๊กกลับมามาตั้งต้นใหม่ง้อขอคืนดีดีเมีย
แม่เมียก็ไม่เอาด้วยสุดท้ายค่ะชักมีดมาขู่จะแทงกลางตลาดเลยนะคะ
ภาพที่เกิดขึ้นเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะ ค่ะ
ปืนมั้งเอิญ ไม่ใหญ่เอิญมีปัญหาอะไรนี่ ไอ้เอิญมีปัญหาอะไรนี่ อ๋อคนคนคนคนคน ไม่มีปืนไม่มี ลาได้ ไม่ต้องร่วง
แน่ยังสะบัดมือตำรวจอีกนะแล้วสภาพนี่คือเมาแอเลยค่ะ
ถามว่าทำไมเมาอะย้อมใจก่อนด้วยเบียร์สองขวดค่ะ
ก่อนที่จะมาง้อขอคืนดีเมียเมียเนี่ยเป็นแม่ค้าขายของที่ตลาดสดเทศบาล
ท้องที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายประหยัดรัตนานุภาพอายุหกสิบสี่ปี
แต่แกไม่ประหยัดเลยนะเพราะสองเดือนโอนไวค่ะสามแสนบาท
ไปให้สาวที่รู้จักกันผ่านทางเฟซบุ๊ก

เออเห็นผู้หญิงใหม่ดีกว่าเมียของตัวเองเนี่ย
สุดท้ายไปไม่รอดก็ต้องกลับมาตายรังแบบนี้นะคะ
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ต้องหาอย่างที่บอกไป
ดื่มเบียย้อมใจไปสองขวดก่อน
แล้วหลังจากนั้นมาขอคืนดีกับนางนงรัตนานุภาพอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
คุณนงเนี่ยแกเป็นแม่ค้าขายของที่ตลาดนัดณจุดเกิดเหตุ
แต่ฝ่ายเมียไม่ยอมบอกว่ากลับบ้านไปเถอะ
แล้วสุดท้ายฉุดกระชากลากถูกันจนเสื้อขาด
ผู้ต้องหาอ้างบอกว่าได้ใช้มีดตีไปที่ศีรษะหนึ่งครั้ง

สอบถามภรรยาทราบว่าทั้งสองคนเนี่ยทั้งคู่เนี่ย
เขาอยู่กินกันมาเนี่ยยี่สิบแปดปีค่ะ
ปีก่อนเกิดเหตุสามเดือนก่อน

จนกระทั่งไปหลงเสน่ห์ผู้หญิงคนหนึ่งถึงขั้นไปมาหาสู่กันเลยนะ
โอ้โหสาวเจ้าก็ไม่ธรรมดา
แล้วได้มีการติดต่อกันเรื่อยมาจนกระทั่งมีการโอนไว
ประหยัดโอนไวจ้ะสามเดือน
โอนไปให้ฝ่ายหญิงใช้จ่ายสามแสนบาท
จนกระทั่งสิ้นเนื้อประดาตัวหมดตัวค่ะ
แล้วกลับมาง้อขอคืนดีฝ่ายเมีย
แต่ฝ่ายเมียบอกว่าไม่เอาด้วยก็เลยเกิดการโต้เถียงกันขึ้น
ก่อนที่สามีจะชักมีดจ้วงแทงลูกสาวที่อยู่ข้างก่อนฮะแน่
จ้วงแทงลูกสาวก่อน
เขาก็เลยเอามือเนี่ยมาปัดป้องป้องกันปกป้องลูกสาวก็เลยทำให้ปลายมีดเนี่ย
พลาดมาโดนหน้าผากของตัวเองจนกระทั่งเลือดอาบ
ที่สุดแล้วตำรวจก็สามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้
และฝ่ายเมียบอกว่าขอให้ตำรวจดำเนินคดีกับฝ่ายผัวให้ถึงที่สุด
แต่ญาติทั้งสองฝ่ายสุดท้ายเข้ามาไกล่เกลี่ยกัน
ไม่เอาเรื่องกับนายประหยัดตำรวจก็เลยให้ตกลงกันเอง
พร้อมกับมีการลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
ไปในเมืองสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร

สุดท้ายสองฝ่ายแยกย้ายกันไป

ไม่แน่ใจว่าจะกลับมาคืนดีกันหรือเปล่านะคะ
ดำเนินคดีเสร็จแล้วไปที่อำเภอหน่อยไปเปลี่ยนชื่อสักนิดหนึ่งนะคะ